ต้องเตือนกันนะคะช่วงนี้ฝนตกหนักจริงค่ะ
ไม่ว่าจะตกแบบหนักหน่วงตกแบบปล่อยหรือตกแบบไหนเนี่ย
มันส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ล่าสุดมีอุบัติเหตุรถเก๋งนะคะไปชนเข้ากับขอบทาง
พลิกคว่ำแล้วไฟเนี่ยลุกท่วมทั้งคัน
คนขับเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
คือโดนไฟคลอกทั้งตัวนะคะมารู้ทีหลังเธอเป็นนางแบบด้วย
นี่ค่ะสภาพรถคือไหม้แบบทั้งคันเลยจริงนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลเชียงรากน้อย
ก็ต้องเร่งมาฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้
ถนนเส้นนี้คือถนนกาญจนาพิเศษหรือว่าทางหลวงหมายเลขเก้านะคะ
เป็นขาเข้ามุ่งหน้าไปบางบัวทองอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะถึงจะสามารถดับไฟได้ทั้งหมด
พอดับไฟได้แล้วเนี่ยตำรวจภูธรบางปะอินและกู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
ในรถพบร่างผู้เสียชีวิตนะคะต้องขออนุญาตเบลอภาพด้วยนะคุณผู้ชม
เป็นผู้หญิงค่ะถูกไฟไหม้คือไฟคลอกทั้งร่างไหม้เกรียมไปหมดเลย
เหลือร่องรอยที่เห็นว่าเป็นผู้หญิงเพราะอะไรรู้ไหมค

คือตอนแรกที่ไปเจอสภาพศพนี่คือเห็นแค่สีของเล็บเท้า
เนี่ยค่ะเบื้องต้นก็เลยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางปะอิน

ส่วนตรงขอบทางเนี่ยมีร่องรอยเฉียวชนด้วยมีเศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจาย
นี่ค่ะนี่ค่ะตรงขอบทางเห็นไหมคะแล้วก็จะเห็นเศษชิ้นส่วนรถเนี่ยกระจายอยู่บริเวณโดยรอบ
เมืองต้นคิดว่าผู้ตายน่าจะกำลังเดินทาง แล้วพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ฝนตกถนนลื่นมืดอีกมีการปรับปรุงถนนอีก
ก็เลยพุ่งชนราวขอบทางแล้วก็เสียหลักพลิกคว่ำนะคะ
แจ้งว่าเป็นรถ คว่ำครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะ ไม่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ครับก็เลยมาตรวจสอบเบื้องต้นก่อน แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บก็ เป็นรถ
ควบคุมเพลิงได้ก็พบผู้เสียชีวิตในรถหนึ่ง
รายครับ อันนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นแค่หนึ่งรายใช่ไหมครับ หนึ่งรายครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่าง
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลและประสานญาติให้มารับนะคะ
ล่าสุดเนี่ยรู้ตัวผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
เธอชื่อว่าสุรีรัฐมนัสสิริอมรนะคะ
อายุสามสิบสี่ปีเธอมีอาชีพเป็นนางแบบอะค่ะ
เพื่อนพอรู้ข่าวต่างคนต่างก็ทำใจไม่ได้นะคะ

หลายคนก็บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน
แล้วก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดเลยค่ะ